นาทีข่าวนี้เป็นเรื่องความรุนแรงในครอบครัว
แต่ว่าแหม่ มันมีอะไรหลายอย่างอยู่ในข่าวนี้

ผู้ชายชาวเมียนมาทะเลาะกับภรรยาชาวไทย
เอาสักกระเบือทุบกระโหลกยุบเลย
ทุบกระโหลกยุบเลยเนี่ยนะฮะ

สารภาพว่าที่ทำกับเมียไปแบบนี้

เมียบ่นว่าอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมคุณวราพรฮะ ค่ะ

มันเล็ก นี่ โอ้โ หคือ
คือถ้าทำขนาดนั้นคือแค้นมากนะ

จากคำนี้จากที่ขัดใจกันเรื่องนี้เหรอ?
ใช่ฮะแล้วก่อนหน้านั้น
เขามีอะไรมากกว่านั้นอีกนะคุณผู้ชมฟังไปนะ
แคมป์คนงานซอยประชุมมิตรเจ็ดครับหมู่สองบ้านฉางระยอง
ตำรวจสพบ้านฉางเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุในห้องพักคนงาน
ไปพบศพนางปารีดากูโนอายุห้าสิบปีถูกฆ่าปาดคอแผลยาวสิบเซนติเมตรครับ
แล้วก็จับตัวผู้ก่อเหตุได้แหละนะฮะในที่เกิดเหตุเลย
คือนายโซเพอูอายุสามสิบสัญชาติเมียนมาเป็นสามีครับ
ในโซเนี่ยรับสารภาพผ่านล่ามชาวเมียนมาบอกว่าสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะ
ทะเลาะกับเมียครั้งหนึ่งแล้วนะ ภรรยาเนี่ยมาดูถูกว่าอวัยวะเพศของเขาเนี่ยเล็ก
เขาน้อยใจน้อยใจปนโมโหหน้ามืดรู้ไหมเขาทำยังไงฮะ ทำไงคะ
ตอนนั้นยังไม่ได้ทำเมียนะทำตัวเองก่อน
เอามีดเฉือนอวัยวะเพศตัวเองออกครึ่งหนึ่ง
คือถ้ามันมีน้อยก็อย่ามีซะเลยอย่างนี้เหรอ?

โอ้โหแต่มันหวาดเสียวมากเลยนะ โอ้โหรุนแรงแหละนะครับ
หัวหน้างานทราบว่าเกิดเหตุขึ้นก็รีบพาส่งโรงพยาบาล
ก็ไปเย็บแผลนะฮะต่ออวัยวะเพศ
แต่ในข่าวไม่บอกว่าต่อแล้ว ยังไงต่อ
หลังเกิดเหตุมาทะเลาะกันอีกทะเลาะกันอีกนะครับ
กระทั่งคืนเกิดเหตุเนี่ยมีปากเสียงก็รุนแรง
ถูกภรรยาบ่นอีกคราวนี้ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
เอาสากกระเบือที่ผมบอกทุบหน้าผากภรรยา
ปั้งปั้งปั้งสามครั้งกระโหลกยุบ
ภรรยาแน่นิ่งไปหยิบมีดทำครัวยาวสิบนิ้ว
ปาดคอซ้ำเมียเสียชีวิตเลย
ลงมือเสร็จปั๊บครับเอาแป้งมาทาที่ลำคอ
และใบหน้าของภรรยาคือเหมือนจะให้ซับเลือด
แล้วเอาผ้าห่มมาคลุมเอาไว้นะฮะแล้วก็นอนต่อนะ
นอนต่อได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ใช่ กระทั่งบ่ายสามของอีกวัน
นายจ้างมาเคาะประตูเรียกเมียของเขาเนี่ย

นายจ้างก็เลยเข้ามาในห้องเอามาเจอศพนะฮะ ของผู้ชาย ค่ะ

เพื่อนในแคมป์คนงานอะเพื่อนในแคมป์คนงานมาเล่าแบบนี้บอกว่า
โซเนี่ยเหรอโซเนี่ยติดเหล้า
พอติดเหล้าแล้วชอบทะเลาะกับภรรยา
แต่ไม่คิดว่าจะถึงขั้นฆ่ากันตาย
ส่วนที่โซเอาแป้งมาทาที่คอกับใบหน้าภรรยา
โซอ้างว่าเพราะเหม็นภรรยา
ทาแป้งให้แล้วนอนกับศพอยู่แบบนั้นข้ามวันมา
เพื่อนคนงานในแคมป์อีกคนบอกว่า
อวัยวะเพศของในโซที่ถูกตัดมันต่อไม่ได้นะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้เรื่องนี้
มันเป็นปมเหตุที่ทำให้ผู้ก่อเหตุฝังใจเจ็บหรือเปล่าครับ

ได้ยินเขาพูดต่อกันมาว่าต่อไม่ได้ก็แค่นั้น
คือพอฆ่าเมียตัวเองเสร็จแล้วก็เอาแป้งโรยเพราะว่าเหม็น ใช่ใช่

แล้วเขาบอกไหมว่าทำไมเขาถึงไม่หนีอะ

เขาก็นอนอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
โซโดนแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับแล้ว

ส่วนศพของนางปารีดะภรรยา
ก็นำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัด
ครับ ค่ะโอ้โหโหดจริงนี่เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ของจริงเลย ครับ